การหาโค้ชคนใหม่แทนที่ของทศตวรรณศรีปานที่อยู่ในช่วงของ
การพักงานแล้วก็พักผ่อนกับครอบครัวนะครับล่าสุดเมืองทอง
ผู้ในการสโมสรเมืองทองก็บอกว่าบ่อบริหารกำลังที่จะพิจารณา
โปรไฟล์ของโค้ชต่างชาตินะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นคนที่มีคุณสมบัติ
ระดับหลีกชั้นนำหรือว่าคุมทีมระดับทีมชาติที่ผลงานชัดเจนในการสร้างทีม
เพื่อเป้าหมายในการยกระดับเมืองทองให้กลับมาสู่การลุ้นแชมป์อีกครั้งให้ได้โดยเร็วครับ
ซึ่งหากเมืองทองเลือกโค้ชต่างชาตินะครับก็จะเป็น ผู้สอนต่างชาติคนที่เก้าในประวัติศาสตร์ของสโมสร
เนื่องจากว่าต้องการใช้เวลาพักผ่อนและอยู่กับครอบครัวสักระยะหนึ่ง
หลังจากมีข่าวว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่อาจจะคุมทีมชาติไทย
หากว่ามิรวรรณรายวัชหมดสัญญารวมถึงมีหลายสโมสรสนใจจะดึงตัวไปร่วมทีมครับ
เมื่อวานนี้มีการมอบรางวัลยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์
โดยรางวัลผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นของเจด็ดมีลาบ
กุญสือการท่าเรือที่พาทีมสิงห์เจ้าท่าเก็บชนะตลอดสามนัดแรก
ทำให้การท่าเรือขึ้นไปรั้งจากฝูงของตารางในเวลานั้นนะครับ
ส่วนสุโขทัยครับทีมมามืดช่วงต้นฤดูกาลนะครับ
ส่งตัวแทนมารับรางวัลตั้งแต่ยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์ให้กับเนลซันโบดิยา
กองหน้าทีมชาติเอลซาวาดอร์ที่ยิงไป ห้า ประตูในเดือนกุมภาพันธ์จนช่วยต้นสังกัด
เก็บใช้ชนะสามนัดติดต่อกันยึดหัวตารางร่วมกับการท่าเรือและบุรีรำนะครับ
อีกหนึ่งคนรุนศรียางเกมครับดาวเตะความเร็วสูงทีมชาติไทยของการท่าเรือครับรับรางวัลลูกยิงยอดเยี่ยมประจำเดือนกุมภาพันธ์จากการโหวตของแฟนฟุตบอล เป็นลูกยิงที่ตีเสมอทางราชบุรี หนึ่งหนึ่ง ก่อนจะพาทีมสิงห์เจ้าท่าชนะสุดมัน สามสอง วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาประตูนี้นะครับ ลูกเก่งของทางนรุน